คนนี้แหละนะถูกผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชน
พุ่งชนเสร็จปั๊บก็แยกกันไป
ยังขับตามไปปาดหน้าแล้วทำแบบนี้
คุณได้คลิปเลยผมอยากดังเลยผมอยากดัง
ผมตั้งใจขับรถชนคุณสองครั้ง

มันใช่ที่ยูเทิร์นไหมเนี่ยคุณดูสิ
ก็มีแต่เรื่องปากคออะไรเนี่ยถ้าผมอยากดังผมซื้อแรปครับเพื่อออกราย
การโหนกระแสหน่อย โอ้โหอยากจะออก
รายการดังด้วยอะ นี่ครับเป็นเรื่องราวของผู้ชาย
เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งนะครับนำคลิปไปโพสต์ไว้ ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ตัดหน้ารถยนต์ตัดหน้ารถยนต์เสร็จแล้วก็เดินอาดอาดอาดอาดเหมือนจะมีเรื่องจนเกิด
การโต้เถียงกันเรื่องการขับรถนี่แหละจับใจความได้ประมาณนี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่า คือไม่พอใจที่ผู้หญิงคนนี้ขับรถ
ขับรถมาแล้วจะมากลับรถในเส้นประสีเหลือง
ซึ่งจริงแล้วเป็นจุดห้ามกลับรถเหรอ
เราก็ไม่เห็นนะไม่เห็นว่าตรงนี้มันกลับรถได้จริงหรือเปล่า
แล้วเถียงกันเถียงกันผู้ชายคนดังกล่าวนะครับ
ก็เลยบอกว่าถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยอยากจะออกรายการดัง
อยากจะออกรายการดัง นี่แหละครับผู้สื่อข่าวก็เลยไปเจอกับนางสาวพิชชาพร
ธรรมวิธานอายุสามสิบสองปีอายุสามสิบสองปีนะที่บ้านพัก
ที่บ้านพักที่ตะบนตะพงอำเภอเมืองระยอง
นี่ไงก็เลยไปคุยกับเธอนะ เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอทำงานเป็น เอ็ม ซี ด้วยเหรอพี่เบิร์

รู้สึกเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ป่ะ
เออที่เราเคยเอาออกข่าวใช่ไหม
ครัวซองอะ อ่านี่ไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
บนถนนเชิงเนินชากบก
เธอขับรถเก๋งนะครับทะเบียนจังหวัดระยอง
พอมาถึงที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์สีแดงเทา
แดงเทาทะเบียนป้ายเหลืองจังหวัดระยองขี่มาปาดหน้า
ปาดหน้าเสร็จปั๊บก็เดินมาหาเธอ
เธอก็เลยถ่ายคลิปไว้เพราะท่าทางน่ากลัวเธอบอก
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้แล้วนะเธอกลัวจะไม่ปลอดภัย
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคือคนเป็นห่วงก็มี

บอกว่าเธอกลับรถในที่ห้ามกลับ
จะบอกว่ากลับตรงไหนก็ได้นั้นนะครับก็ไม่ควร ซึ่งเธอบอก
ที่พูดไปเพราะตกใจจริงแล้วไม่ได้กลับรถหรอก
แต่จะเลี้ยวขวาเพื่อจะไปฝั่งตรงข้าม
ส่วนกลับรถจริงก็คือตอนที่โดนชนแล้วเพื่อจะหนีฮะ

เคยรู้สึกไปกดไลค์อยู่
กดไลค์อยู่ เออเออจำได้แล้วจำได้แล้ว เพราะร้านเขาขายครัวซองไง ค่ะ